เพราะอาจารย์ปริญญาหรืออาจารย์สมชัยก็มองว่ายังไงซะ
สูตรที่มันน่าจะโอเคที่สุดในขณะนี้ก็คือ
ควรจะต้องมีก้าวไกลมีแปดพรรคเหมือนเดิมเนี่ยข้าวต้มมัดเหมือนเดิมนี่แหละ
เพียงแต่ว่าตามที่เราทราบคือมันติดล็อกเหมือนที่เขาชวนพักต่างมาคุย

คือขณะนี้ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
เป็นความพยายามที่จะดันก้าวไกลออกไปให้ได้
โดยสร้างกระแสสร้างความรู้สึกนึกคิด สร้างวิธีการในการกดดันครับ
เช่นเชิญพรรคต่างๆมาพูดว่าเอาละถ้าจะร่วมกับเพื่อไทยร่วมได้
แต่ต้องมีก้าวไกลสคริปต์เดียวกันหมดใช่ไหมมาพักไหนพักไหนก็ช็อกมิ้นช็อก
นะแล้วก็พูดประโยคเดียวกันหมดนะครับมีก้าวไกลไม่ร่วมนะครับ
นี่คือการสร้างกระแสกดดัน มีการเอามวลชนนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็น ที่เขาเรียกว่าเป็นแดงกทมนะมาแกะข้าวต้มมัดแล้ว
บอกว่าไม่ต้องมัดติดกัน อ่า เอาขนมจากมาให้ จากกันได้แล้ว
นั่นคือการพยายามที่จะบอกว่า ต้องดันก้าวไกลออก
แต่กระแสตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้ามองจากกระแสมวลชนทั่วๆไปโดยสังคมส่วนรวมเนี่ย
ไม่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้และเพื่อไทยน่าจะรู้แล้วว่า
วิธีการดันก้าวไกลออกในจังหวะเวลานี้ทันทีเนี้ยไม่น่าจะเป็นผลดี

ก็ขึ้นอยู่กับตรงตรงนี้แหละครับว่าวันที่สี่เนี่ยคุณจะเลือกให้จบวันที่สี่

แล้วจะจะเลือกให้จบยังไงวันที่สี่
ถ้าเลือกให้จบวันที่สี่ต้องเติมพรรคอื่นเข้ามาครับ

พักบอกถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่ร่วมมีก้าวไกลก็ไม่ร่วมด้วย
ก้าวไกลยอมลดอะไรบางอย่างแต่ตัวเองไม่ออกใช่ไหมครับ
แล้วก็ในขณะที่ พรรคการเมืองอื่นที่จะเติมเข้ามานั้นเนี่ย
ก็มองถึงประเทศต้องเดินต่อนะครับ

ภูมิใจไทยเข้ามา ภูมิใจไทยนะฮะคุณอนุทิน
ไม่ต้องพึ่งเสียงสวในการโหวตเลือกนายกแล้ว
ใช่ครับเสียงสอไม่มีความหมายแต่อะไรเกิดขึ้น
สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งภูมิใจไทยจะมีอำนาจในการต่อรอง
เอากระทรวงสำคัญกระทรวงใหญ่
ถูกไหมครับเพราะว่าเขาเข้ามาเพื่อได้ชัยชนะในการเป็นรัฐบาล
อย่างที่สองคือผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า
รัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะเป็นรัฐบาลที่มีความมั่นคงมากเกินไป
ปราศจากการตรวจสอบถ่วงดุลจากฝ่ายค้านเลย
ฝ่ายค้านจะทำอะไรไม่ได้และอาจจะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภารอบใหม่
นี่คือผลที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับ อ่า
ซึ่งก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็คือ
ถ้าเพื่อไทยอยากได้เกมเร็วจบในวันที่สี่
ก็ต้องเติมแบบนี้เติมทีเดียวจบครับไม่ต้องพึ่งสว แต่อาจารย์ปริญ
คือสูตรที่ไม่มีก้าวไกลไม่มีลุงเนี่ย

ภูมิใจไทยเขาบอกเลยว่าหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่เอาแน่นอน
ถ้ามีก้าวไกลเขาก็ไม่เอาอาจารย์คิดว่ามันยังร่วมกันได้
ผมคิดว่าพักภูมิใจไทยก็ดีพักอื่นก็ดี
ที่ไม่อยู่ในแปดพักเนี่ยนะครับก็ไม่มีพักไหนหรอกครับ
ที่ว่าถ้าเลือกได้ขอเป็นฝ่ายค้านไม่มีหรอก

เงื่อนไขอะไรก็อยู่ในพื้นฐานของการที่ที่เจรจากัน
คือในด้านหนึ่งเนี่ยผมผมผมผมเรียนอย่างนี้นะครับ
แต่พอมติของ รัฐสภานะครับที่เอาข้อบังคับการประชุมมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ

นะครับคณาจารย์นิติศาสตร์ทั่วประเทศก็ไม่ยอมรับ
ว่าอย่างนี้มันขัดรัฐมนูลจะสอนหนังสือกันต่อยังไง

แล้วมีมติ ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการขัดหรือแย้งต่อ

ไว้ง่ายคือแผนจะเดินหน้าเอาเคลียร์ก้าวไกลออกนี่มันชะงักมันติดขัดว่ามันทำแล้วมันเสียหาย
แล้วกระทบกับการกลับบ้านของคุณทักษิณว่าจะถูกต่อต้านได้
ดังนั้นผมก็คิดว่าเขาต้องใช้สูตรนี้ไปก่อน
ส่วนก้าวไกลเนี่ยถ้าเข้าใจว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น
ในช่วงหลังเลือกตั้งมาจนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
มันคือความพยายามในการแยก พรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตย
คุณภาคภูมินึกออกไหมครับในการเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
ฝั่งฝ่ายค้านเดิมหรือฝั่งไม่ไปชนะ ฝั่งรัฐบาลเดิมหรืออำนาจเดิม
ทีนี้ถ้าหากว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยแยกกันโดยเพื่อไทยปล่อยมือปุ๊บเนี่ย
จะกลายเป็นที่หนึ่งไง มันคือการแยกฝั่งประชาธิปไตย
ถ้าหากว่าจุดยืนของก้าวไกลก็ต้องการรักษา พรรคฝั่งประชาธิปไตยเอาไว้
นะครับว่าเป็นชัยชนะของประชาชน ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ผมหมายถึงรวม แปด พรรคนะ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนเนี่ย
เขาก็มีเหตุผลที่ว่าอย่างกรณีของการแก้ไขกฎหมายเนี่ยคุณภาคภูมิ
จะกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีเสียงสสแค่พรรคเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงเนี่ย
มันตกตั้งแต่วาระหนึ่ง นะครับ อาจารย์แต่
ผมก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็น เรื่องที่ มันเป็น เรื่องที่ที่ จะทำยังไงให้ภูมิใจไทยเข้ามา
ที่อยู่ในอยู่ในวิสัยที่จะมีการเจรจากันได้
มันอยู่ที่ว่าจะเจรจาสำเร็จหรือเปล่าถ้าไม่สำเร็จก็คือสูตรเมื่อกี้ไง
ก็ต้องไปไม่มีก้าว ไกลด้วยแล้วก็ไม่ไม่มี ลุงด้วยถูกต้อง ถูกต้อง
อาจารย์คิดว่ามีทางสำเร็จที่จะไปเชิญพักอื่นมาเติม
คือวิธีการของผมนะครับ เอ่อผมจะเชิญสามพรรคพร้อมกัน ครับ
พรรค อาจารย์พรรคเดียวยังลำบากเลย สามพรรคพร้อม กันเลยเหรอใช่ครับ นะ ใช่ครับ

แล้วถ้าใครตอบ ผมก็จะเสนอเข้าไปเป็นรัฐบาลในการโหวตวันที่สี่

เชิญชาติไทยพัฒนาเชิญประชาธิปัตย์แล้วก็เชิญภูมิใจไทย
แล้วโดยข้อเสนออะไรฮะในเมื่อเขาบอกไปแล้วว่า
ถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่เอามีก้าวไกลเขาไม่เอา
ก็คือไม่รู้ล่ะผมเชิญร่วมรัฐบาลมีหน้าตาแบบนี้แล้วมาช่วยกัน
ผลักดันประเทศเอาหรือไม่ แล้วก็เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนั้น
เป็นเพียงความเห็นของพรรคการเมืองพรรคเดียว
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าพรรคอื่นไม่เอายังไงก็ไม่ผ่านในวาระที่
หนึ่ง นี่คือตรรกะที่เกิดขึ้น
หรือว่าก้าวไกลควรจะลดตอนนี้ ตัวเลือกเนี่ยไม่ได้มีแค่ภูมิใจไทย
ซึ่งสมมุติถ้าเสนอสามพรรคพร้อมกันเนี่ย
ถ้าผมตอบก่อนนะผมเข้าก่อนนะผมเข้าก่อนนะ
แล้วถ้าตอบแค่สองพักภูมิใจไทยไม่ตอบนะ
ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สถานการณ์นี้ก็ยังมีโอกาสชนะได้
เพราะสมมติบวก สิบสาม สวเนี่ยสามร้อยห้าสิบแล้ว
สิบหกเองนะ นี่ขาดแค่สิบหกเสียงเองนะ แล้วก็
ขาดนิดเดียวนะครับ กรณีนี้คือก้าวไกลอาจจะต้องยอมลด
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วด้วยหรือเปล่า อาจจะลดหรืออาจจะไม่ลด
อธิบายได้ครับเพราะ ว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี้ยเพียงแต่ไปคุยกัน
อย่างที่ว่าไว้เนี่ยแม้ก้าวไกลจะยืนยันเพียงพรรคเดียว
จะเป็นนโยบายส่วนตัวก็ตามเนี่ยมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยในการแก้ไข
ถ้าสภาทั้งสภาไม่เอาด้วย คุณเสนอเข้าไปก็ตกวาระที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้เลยนะครับ การเรียกเอ่อ
การเลือกที่จะเชิญสามพรรคเนี้ยแปลว่าคุณต้องรีบแข่งกันเข้ามาแล้วนะครับ
นะฮะจดหมายเชิญเนี่ยเทียบเชิญไม่ได้มีได้ง่าย
นาทีทองนะลดราคาช่วงนี้เข้ามาไหมนะครับ
แต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยคนอื่นเข้าคุณไม่ได้คุณเป็นฝ่ายค้านเอาไหม
แล้วก็ไปหาเสียงสวเติมเอาถ้าเกิดภูมิใจไทยพักใหญ่เขาไม่มา
ใช่ครับซึ่งเสียงสวที่เติมเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าขณะนี้เนี่ยถ้าสามสามเจ็ดใช่ไหมครับ ครับ
มันเท่ากับได้เท่ากับสามร้อยห้าสิบแล้วเพราะสวเดินสิบสามคน
มันก็ขาดเพียงแค่เท่าไหร่ล่ะเออยี่สิบหกเสียง ยี่สิบห้าเสียง อ่า
ใช่ อ่า ครับ อ่ายี่สิบห้าเสียง ยี่สิบห้าเสียง นะฮะ
ซึ่งก็มีโอกาสครับที่สวเองจำนวนหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเอาละ
นี่คือหนทางที่จะทำให้ประเทศมันเดินต่อได้
มันก็ไม่ได้เลวร้ายมากนักก็เป็นไปได้ครับ
แต่เกมนี้จะเป็นเกมเสี่ยงซึ่งหมายความว่ามันอาจจะไม่จบในครั้งเดียว
อาจารย์ปริญญาฮะมองว่า คือผมคิดว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
เราต้องเข้าใจนะครับว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
เรื่องที่เรียกว่า เป็นสัญลักษณ์ นะครับ
คือ เหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับวันที่สิบสามกรกฎาคม
ถูกทำให้เป็นการไปแก้ไขมาตรานี้เป็นเรื่องความไม่จงรักภักดี
สวที่เตรียมจะยกมือให้กับเสียงข้างมากก็เลยชะงักไป
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยทั้งสภาก็ทราบดีจะแก้กฎหมายใดก็แล้วแต่
แค่เสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงมันตกตั้งแต่วาระแรก นั้นทางออกของของพรรค
ก้าวไกลนะครับท่านต้องการรักษาฝั่งไม่ไตไม่ให้แตกกัน
นะครับก็สามารถที่ทำได้เช่นตั้งกรรมธิการขึ้นมาก่อน
ครับ นะครับให้ปรึกษา กันก่อน เพราะว่ายัง เห็นยังเห็นต่างกันมาก ศึกษาปัญหาก่อนก็ได้
นะครับ หรือ อาจจะไป ออกเสนอร่างกฎหมายยกเลิก
ประกาศคณะเป็นรูปฉบับที่ สี่สิบเอ็ดทับสองห้าหนึ่งเก้า
ที่ไปเพิ่มโทษเอาไว้หนึ่งสองก็ได้ คือคือมันไม่ต้องแตะหนึ่งสอง อ่า
แต่ไปแตะไอ้ตัวประกาศคณะปฏิวัติที่เพิ่มโทษไปสิบห้าปีก็ได้
ผมเลยมองว่าก่อนจะถึงสูตรของคุณอุ๋ยเนี่ยนะ
ไม่มีก้าวไกลไม่มีลุงเนี่ยมันต้องสูตรนี้ก่อน
สูตรเติมพรรคที่เก้าที่พรรคที่สิบก่อน อาจารย์ครับ
วันนี้หมดเวลาจริงสุดท้ายจริงฮะอาจารย์เชื่อว่า
สัปดาห์หน้าเราได้นายกไหมฮะ คือถ้า นะฮะ
เอาก้าวไกลออกนะครับโดยเอาพรรคอื่นเข้ามาแทน
ผมเชื่อว่าได้นายกแต่ไม่ได้ชื่อเศรษฐา อืม
อาจารย์ปริญญานะฮะ ผมว่าเราต้องรอฟังวันที่สามก่อนครับ
ศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไง มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ
ที่วันที่สี่จะจบแต่ถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งอย่างใด
ก็ยังเลือกไม่ได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง